คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ลูกทุ่งสาว
ต้องบอกว่าเป็นลูกทุ่งสาวสุดฮอตณเวลานี้นะคะสำหรับจ๊ะอาสยามคุณผู้ชม
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะดูดูท่ายกย้ายของเธอ
ย้ำอีกครั้งนะคะเพลงดีออก
อย่าไปฟังผิดฟังแปลกอะไรกันไปนะคุณ

ส่วนท่าเต้นเห็นไหมใบตอง
ไม่ต้องพูดถึงแซ่บซีดจี๊ดจาดขนาดไหนคุณผู้ชม
ไปดูภาพเต็มพร้อมกันเลยจ้ะ
ถ้าผ่านคันหูมาแล้วก็ไม่ค่อยกลัวอะไรมากเท่าไหร่
ก็คือกลุ่มแฟนคลับเราอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบรับได้แล้วก็ชอบอะไรอย่างนี้

แล้วก็ดนตรีก็เป็นคนให้เปลี่ยนดนตรี
ตอนแรกไม่ใช่ดนตรีนี้แล้วก็สไตล์การร้อง
แล้วก็ชุดอะไรอย่างนี้พี่
แล้วก็ท่าเต้นแซ่บมากชุดแซ่บมาก
คือแบบว่าจริงแล้วเฮียฮอบอกว่า

ดูเรื่องงานเนี่ยดูเหมือนว่ากำลังจะไปได้สวย

ว่าเรื่องความรักเนี่ยไม่น่าจะไปได้สวยสักเท่าไหร่นะคะ
เพราะหลังจากที่ปล่อยให้บรรดาโซเชียลเขาสงสัยในสถานะความสัมพันธ์
หวานใจหนุ่มแจ๊คธนพลอยู่นาน
ล่าสุดเธอออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเลิกรากันแล้วนะคะคุณผู้ชม
ส่วนสาเหตุเนี่ยชีบอกว่าไม่ขอพูดถึง
กระแสข่าวที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ของเธอไม่ปลื้มฝ่ายชายนั้น
นักร้องสาวบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ท่านจะห่วงแล้วก็ห่วงลูกสาว
แต่ยืนยันว่าไม่ได้คิดสร้างกระแสอย่างแน่นอนค่ะ
ก็ตอนนี้ก็โสดค่ะ
พี่ก็เป็นคนดีมากค่ะแต่คือแบบจากที่ตัวเรามากกว่า
คือพอมีข่าวออกไปอย่างนี้คนคิดว่าหนูสร้างกระแสเพราะเพลงใหม่หนูจะออก

แล้วก็เหมือนแบบออกตัวแรงอะไรอย่างนี้

นี่ก็เป็นการเปิดใจทั้งน้ำตาเลยนะคะ
ทางด้านหนุ่มแจ๊คธนพลเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้

แจ๊คเองเขายอมรับว่าตอนนี้ห่างกันอยู่
ส่วนสถานะความสัมพันธ์ว่าเลิกกันหรือไม่

ก่อนหน้านี้จ๊ะเคยบอกว่า

แล้ววันนี้เธอก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าตอนนี้

ส่วนสาเหตุเนี่ยก็ไม่ต้องไปถามถึงหรอกนะคะ
ก็รับรู้แค่ว่าตอนนี้ทั้งคู่จบกันแล้วยุติกันแล้ว
เหลือเป็นเพียงแค่ความรู้สึกดีต่อกัน
ต้องก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ